ไปกันต่อที่ประจวบคีริขันธ์ค่ะพาไปดูนายตำรวจคนหนึ่ง ครับ
แต่ย้ำก่อนว่าเขาคือตำรวจปลอม เขาอ้างตัวไว้
ใช่แล้วสภาพเขานะคุณผู้ชมห้ามกระพริบตา
นี่นี่นี่ เขามาพร้อมกับรถประจำกาย นี่ฮะ ครับ
เป็นรถจักรยานคันนี้ค่ะ และเขาบอกเขากำลังปฏิบัติภารกิจอยู่นะ
ใช่กู้ภัยอย่าเพิ่งยุ่งนี่ผมปฏิบัติภารกิจอยู่
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเข้ามาปฏิบัติภารกิจเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมันมีการลักลอบขนยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประจวบคิริขันคุณลุงคนนี้วัยห้าสิบปี
เมาแออยู่ข้างถนนแบบนี้แหละค่ะ ครับ
ทราบชื่อคือนายปฏิวัติมีเบียนวัยห้าสิบปีนะคะ
นุ่งกางเกงขาสั้นถอดเสื้อแบบนี้แหละ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามสอบถามเขา
บอกว่าคุณลุงจะไปไหนนะคะ

คุณลุงบอกว่าผมเป็นพันโทปฏิวัติปลอมตัวมาสืบ

ถ้าเป็นพันโทนี่ก็ทหารนะดิ

ผมเป็นพันโทนะฮะ
กำลังมาสืบราชการลับอยู่ซื้อขายยาบ้ากันแถวนี้
แถวนี้วิ่งส่งยากันทุกคืนเลย
ผมจะมาเป็นสายสืบมาจับพวกนี้หน่อย
ใช่แล้วอยู่ในสภาพเมาแอแบบนี้

จักรยานเห็นบอกว่าล้อล้อลมแบนด้วยนะคะ

โอ้ อยู่สังกัดไหนอะ
ขายแต่ปราณบุรี อ่า
มาธนรัฐ ปราณบุรี
ไปเดินถามตรงไหนก็ได้
แล้วมาปฏิบัติราชการอะไรตอนนี้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยถามเป็นทหารเหรอ
ค่ายธนรัฐนะนะฮะเนี่ยพันโทปฏิวัตินะมีประโยคนึง
กู้ภัยถามอ้าวแล้วลุงจะไปไหนเนี่ย
ลุงแกบอกจะไปที่ชอบไงอะไรที่ชอบที่ชอบไง
ลุงแกบอกเอง แล้วก็เมาแออยู่แบบนี้นะคะ
หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะนายตำรวจหรือว่าทหารคนนี้
ว่าพันโทปฏิวัติเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อยู่ไหน
เขาพบอยู่ที่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ช่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
ทางเข้าร้านขายพันไม้ในบ้านหนองหมูหมู่ที่เจ็ด
อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะครับ
ก็เมาแออยู่แบบนี้เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำตัวไปโรงพักก่อน
เจ้าหน้าที่ช่วยนายพันธุ์ไปไหนฮะ พาไปโรงพักก่อนเหรอ
ไปโรงพักก่อนไปสงบสติอารมณ์นิดนึงก่อนปฏิบัติการต่อ

ว่าท่านเป็นนายพันธุ์จริงหรือเปล่า ถูกต้อง
เพราะว่ายังตอบแล้วก็ให้การอะไรวกไปวนมายังไม่รู้เรื่องแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องไปสงบสติอารมณ์จนกระทั่งสั่งเมาก่อนนะคะ
ค่อยจะมีการพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวพาพันโทปฏิวัติกลับบ้านต่อไป
เออนะฮะทนายพันธ์ฮะสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ